เตรียมยกระดับการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด

รวมทั้งว่าจ้างโค้ชชาวบราซิลมาติวเรื่องของสภาพร่างกายด้วยครับ
สมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
พอใจภาพรวมการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด

หลังได้ชื่อว่าเป็นรายการที่จัดมายาวนานที่สุดในระดับเอเชียนะครับ
ส่วนผลงานของนักกีฬาทีมหญิงเป็นที่น่าพอใจ

เพราะแต่ละทีมส่งนักกีฬาระดับแนวหน้ามาแข่งขัน
เนื่องจากเป็นรายการที่มีคะแนนสะสมไปชิงแชมป์โลก
ส่วนทีมชายน่าเสียดายนะครับที่คู่หลักมีอาการบาดเจ็บ
ซึ่งกลับมาบรรจุในรอบ สิบ ปีนะครับ
ส่วนในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในประเภททีมหญิงยังมีโอกาส

โดยการแข่งขันโอลิปิกจะเอาอันดับหนึ่งถึงสิบหกของโลก

รายการนี้ไม่ใช่เป็นรายการที่จะคัดโอลิมปิกนะครับ

ก็ยังไม่ถึงว่าดีนักนะครับ
แต่ว่าอยู่ในช่วงช่วงระยะที่เราสามารถจะมีโอกาสนะฮะ
มีโอกาสที่จะพัฒนานำทีมไปสู่โอลิมปิกได้
แต่ว่าก็ต้องก็ต้องใช้ความพยายามอีกเยอะนะครับ
เพราะว่าคะแนนเรายังไม่ยังอยู่กลางอยู่นะครับ
แชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า ที่กรุงไทเปไต้หวันนะครับ

เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนแข่งขันนัดแรกกลุ่ม๔
เจอกับอารยันคลับจากกาตาร์ โค้ชยุ่นนาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรกุลเปิดเผยว่านักกีฬาเคยเล่นที่สนามแห่งนี้แล้ว จึงปรับตัวไม่ยาก
เรื่องจังหวะการเล่นในสนามรวมถึงสภาพอากาศและก็อาหารการกินนะครับเรื่องของสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็น

แต่จะกระตุ้นลูกทีมให้สู้เต็มที่
แฟนวอเล็กบอลติดตามชมการถ่ายทอดสดได้